พูดถึงเรื่องของการไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนต่างประเทศ
เรื่องของการจองตัวเครื่องบินอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ที่มันสะดวกมากขึ้นแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋ามากขึ้น
เขาบินในระยะไกลมากยิ่งขึ้น
เพราะฉะนั้นค่าตัวมันก็เลยถูกลง
วันนี้มีเปรียบเทียบให้เห็นเลยนะบินไปที่ไหนบ้างแล้วก็ราคาตัวเป็นยังไง
เผื่อจะได้เป็นไอเดียในการจองตัวไปเที่ยวเมืองนอกกันนะคะ

สายการบินราคาประหยัดที่หันมาให้บริการเที่ยวบินระยะไกลขนาดนี้
มีอยู่มากถึง ยี่สิบเอ็ด สายการบิน
ซึ่งวันนี้เรายกตัวอย่างสายการบินที่คนไทยน่าจะคุ้นเคยกัน
โดยเปรียบเทียบราคาจากเที่ยวบินไปญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และออสเตรเลีย
ให้คุณผู้ชมดูไว้เป็นข้อมูลตัดสินใจเผื่อมีการวางแผนไปเที่ยวปลายปีนี้
ที่ราคาตัวไปญี่ปุ่นถูกสุดอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท
เกาหลีใต้ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท และออสเตรเลีย สี่พันเจ็ดร้อยสิบ บาท
ราคาตั๋วไปญี่ปุ่นต่ำสุดอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ บาท เกาหลีใต้ แปดพันสามร้อยหนึ่ง บาท
และออสเตรเลีย ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม บาท
ราคาตัวไปญี่ปุ่นถูกสุดอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาท
เกาหลีใต้ไม่มีเส้นทางบิน และออสเตรเลีย ห้าพันเก้าสิบ บาท
ผู้โดยสารจะได้รับความคุ้มค่าเพราะจ่ายในสิ่งที่ใช้จริง
เช่นถ้าไม่สั่งอาหารรับประทานก็ไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
ซึ่งผู้โดยสารส่วนใหญ่มักจะนอนหลับ
ขณะที่เดินทางในเที่ยวบินระยะไกล
ถือเป็นการตอกย้ำถึงทิศทางการเติบโตของอุตสาหกรรมการบิน
ซึ่งจะเป็นผลดีต่อผู้ใช้บริการสายการบิน

ก็ยิ่งจะทำให้ราคาค่าเดินทางถูกลงมากกว่าเดิม
จะย้ายเที่ยวบินที่บินจากกรุงกัวลาลัมเปอร์ไปสนามบินเมืองเมลเบิร์น
เปลี่ยนไปลงจอดยังสนามบินแอร์วาลอนในรัฐวิกตอเรียแทน
โดยเริ่มในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้
ที่จะเปลี่ยนไปลงจอดยังสนามบินแอร์วาลอน
ซึ่งเป็นสนามบินราคาประหยัด
แต่เชื่อว่านอกจากความคุ้มค่าจากราคาที่ถูกลงกว่าเดิมแล้ว